ดูเรื่องของพีชกันหน่อยพูดแบบนี้อาจจะยังจำไม่ได้
พีชไหน พีชแผงแตกสู่พีชลวงโลกจำได้หรือยังคะ
จำกันได้ใช่ไหมคะพิษแผงแตกก่อนหน้านี้เป็นพ่อค้าลอตเตอรี่
แล้วก็ไปขายลอตเตอรี่ในปั๊มน้ำมันแล้วมีการกุเรื่องบอกว่า
มีคนถูกลอตเตอรี่ สิบห้า ใบได้เงิน เก้าสิบ ล้านบาท
หลังจากนั้นมีการจับพิรุษมีการจับโป๊แตกของพีชได้
สุดท้ายจากพิษแผงแตกก็คือมีคนแห่แหนไปซื้อกันเยอะเลย
กลายเป็นพิษลวงโลกเพราะว่าที่สุดแล้ว
ก็ไม่มีใครถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจริง
อย่างที่เขากุข่าวเพราะว่ามีการจับพิรุษได้
ก็คือสุดท้ายแล้วพีชยอมรับว่ากุข่าวมั่ว
ไปแปะตัวเลขค่ะแล้วก็ไปถ่ายรูป
ส่งไลน์กันแล้วสุดท้ายภาพนี้มันออกไป
โอ้ยตอนนั้นเนี่ยคนแห่แหนไปซื้อลอตเตอรี่แผงพีชเนี่ย
เยอะเลย นี่ไงเหมือนเน็ตไอดอลไปเลยคนขอถ่ายรูปไป
เซลฟี่เป็นคนดีจังเลย พีคกลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืน
หลังจากนั้นไม่นานพีชก็กลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
ดับเหมือนกัน ดับเลยจากดังกลายเป็นดับนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะสารมีการอ่านคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะ
ก็จำคุกสองปีสิบห้าวันสำหรับพีชไม่รอลงอาญา
ส่วนภรรยาโดนด้วยข้อหาคือ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาคุกสิบห้าวัน
แต่ว่าส่วนของภรรยาเนี่ยสารรอลงอาญานะคะ
เนื่องจากว่าไม่เคยทำผิดมาก่อนเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมนายพีชหรือว่านายธนวัฒน์
คำแหงพลอายุสามสิบหกปีเมื่อวานเนี่ย
ก็เดินทางไปพร้อมกับทนายความกับภรรยาก็คือ
นางสาวนงลักษณ์โสดาจันทร์นะคะไปรับฟังคำพิพากษาของศาลเมื่อวานเนี่ย
ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดสี่ข้อหาคือหนึ่ง
การปลอมแปลงใช้เอกสารปลอมอันเนื่องจากสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นเอกสารสิทธิ์
สอง ช่อกงประชาชน สาม ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ สี่.
ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา เมื่อวานนี้ศาลใช้เวลาในการอ่านคำพิพากษาสักประมาณ สามสิบ นาที
ที่สุดแล้วก็ตัดสินนะคะว่าพีทลวงโลกเนี่ย มีความผิด สาม ข้อหาจากทั้งหมดที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาไป สี่ ข้อหาค่ะ
สามข้อหามีอะไรบ้างที่เมื่อวานนี้สารตัดสินก็คือข้อหาแรกขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
ข้อหานี้สารพิพากษาจำคุก หนึ่ง เดือนปรับ สองพัน บาท แต่พีทให้การยอมรับสารภาพ
สารก็เลยลดโทษจำคุกให้กึ่งหนึ่งเหลือโทษจำคุกสิบห้าวันปรับ สองพัน บาท
ข้อหาที่สองคือข้อหาปลอมแปลงและใช้เอกสารปลอมสารพิพากษาจำคุกข้อหาใช้เอกสารปลอมคือคุกหนึ่งปี
ข้อหาที่สามนะคะความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ข้อหานี้เมื่อวานสารพิพากษาจำคุกหนึ่งปีรวมทั้งหมดพีทโดนคุกนะคะ
สองปีกับสิบห้าวันไม่รอลงอาญาค่ะ
ส่วนข้อหาช่อกงประชาชนนั้นศาลยกฟ้องนะคะ ขณะที่แฟนสาวของพีทก็คือนางสาวนงลักษณ์โสดาจันทร์
ก็เมื่อวานสารพิพากษาในข้อหาคือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
สารพิพากษาจำคุกหนึ่งเดือนปรับ สองพัน บาท แต่ว่าจำเลยก็คือแฟนของนายพีทเนี่ย
ให้การเป็นประโยชน์และยอมรับสารภาพก็เลยลดโทษจำคุกให้กึ่งหนึ่ง
เหลือโทษจำคุกสิบห้าวันปรับ สองพัน บาทแต่เนื่องจากว่าจำเลยไม่เคยต้องโทษมาก่อน
ศาลจึงให้รอลงอาญาโทษจำคุกเป็นเวลาสองปีนะคะจากนั้นทยานทนายความของพีทก็
ได้มีการยื่นขอประกันตัวส่วนเรื่องของการจะอุทธรณ์หรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวต้องไปหารือกับครอบครัวของนายพีชก่อนว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไร
คุณผู้ชมเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคุณสนุกแต่สังคมไม่สนุกนะ ถูกต้องนะฮะ